มาต่อที่เรื่องของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกันหน่อยยังไม่จบคุณผู้ชม
คือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดระหว่างแกรปกับคนขับรถวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
จนถึงขั้นกับเรียกร้องว่ารัฐยกเลิกแกรปไปเลยได้ไหมปัญหาจะได้จบ
ล่าสุดเกิดอีกแล้วฮะเป็นวีรกรรมของพี่วินที่พัทยาไปเตะใส่หน้านักท่องเที่ยวต่างชาติ
หน้าเพื่อนวินต่อหน้าตำรวจคุณผู้ชม
กลัวจะเป็นเรื่องในโซเชียลแต่ว่าไม่ทันแล้วคลิปมันออกมาแล้วไปชมเลยครับ
ตำรวจอะไรเนี่ย บอกว่าอย่าไปทำเขาแล้วโซเชียลมันสูง
ได้ยินไหมบอกว่าอย่าไปทำเขา โลกโซเชียลมันสูง
ความหมายของคำว่าโลกโซเชียลมันสูงคือมันมีอิทธิพลแล้วมันก็สามารถที่จะแบบแพร่หลายกระจายไปได้มากทีเดียวคุณผู้ชม
แต่ไม่ทันจริงคลิปนี้ถูกแชร์ผ่านเพจเรารักพัทยา
ระบุพิกัดจุดเกิดเหตุเลยถนนเลียบชายหาดพัทยาฮะเรื่องราวตามภาพเลยครับ
แต่อยู่เนี่ยพี่วินคนนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรไม่รู้มาจากไหน

เข้าไปเตะยอดหน้านักท่องเที่ยวคนนี้
ขณะที่เขาก้มหน้าอยู่จนหน้าหงายเงิบขึ้นมา
แถมยังเข้าไปทุบหลังซ้ำอีกหลายครั้งต่อหน้าตำรวจ
และนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินผ่านไปผ่านมาหลายคนก็งงนะฮะ
คือวินคนนี้ทำท่าจะซ้ำอีกหลายทีทีเดียว
เพื่อนวินต้องรีบเข้าไปห้ามกระทั่งมีชายที่ขี่รถมาจอดเทียบ
แล้วถามขึ้นมาว่าใครไปทำอะไรเขาอีก
บอกแล้วว่าอย่าทำเขาโลกโซเชียลมันสูง
เอากุญแจคืนเข้าไปก็จบแล้วนะครับ

พอคลิปนี้ถูกแชร์ลงไปชาวเน็ตแน่นอนหัวร้อนตามกันไปตามตามกัน
รุมกระหน่ำตำหนิพฤติกรรมของพี่วินคนนี้ยาวเป็นหางว่าวครับ
หลายคนก็คิดตรงกันก็คืออ้าวแล้วไอ้ตาวินคนนี้ฮะ
มีสิทธิ์อะไรไปทำเขาล่ะไม่รู้จักระงับ
อารมณ์ยับยั้งชั่งใจคือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย
แต่ไปทำเขาแบบนี้มันคืออะไรกันแน่นะครับ
อย่างที่บอกไปนะฮะพี่วินเขาเนี่ยเตะหน้าไป
แล้วที่สำคัญการกระทำนี้เกิดขึ้นต่อหน้าตำรวจ
ฉะนั้นหลังจากเกิดเหตุตำรวจก็คุมตัวพี่วินคนนี้
ดำเนินคดีที่โรงพักทันทีครับ
ซึ่งหลังจากพาไปถึงโรงพักพี่วินเองก็คือ
ยอมรับฉันคือนายสุนทรแสนคำ
เริ่มสงบสติอารมณ์ได้แล้วก็ยอมรับว่าทำไป

เหตุเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวเยอรมันคนนั้นด่าเขาก่อน
แต่พอถามว่าเขาด่าอะไรพี่หมิวว่าไม่รู้ฟังไม่ออก

ตำรวจก็เลยพาไปเปรียบเทียบปรับนะฮะในข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ปล่อยตัวไปฝรั่งก็งงแล้วมาเตะผมทำไมล่ะ
คือฟังเขาด่าก็ฟังไม่ออกเขาด่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
พูดภาษาอังกฤษภาษาต่างชาติแต่ก็ไปเตะเขาเข้าแล้วนะฮะ
คือจะบอกว่าช่วงนี้พฤติกรรมของความหัวร้อนแบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะ
พอมันเกิดขึ้นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยทางวินพยายามที่จะเรียกร้องใช่ไหม
อยากจะให้ยกเลิกแกรปอยากที่จะให้รัฐช่วยเหลืออยากให้รัฐเห็นใจ
แต่พอภาพแบบนี้มันออกไปจริงอยู่มันไม่ใช่ทุกวินที่เป็นแบบนี้
แต่พอมันมีภาพนี้ออกไปแล้วคนก็รู้สึกว่านักเลงจังไม่กล้าใช้บริการเลย
บางคนก็ใช้แกรปดีกว่าไหมล่ะกลับไปใช้แกรปอย่างเดิมได้ไหม
คือแบบนี้มันเป็นผลเสียกับข้อเรียกร้องกับกลุ่มของตัวคุณเองด้วย
เพราะฉะนั้นอารมณ์คือเรื่องสำคัญนะคะ